ก็มีการพิสูจน์แล้วแล้วก็พบว่า
ก็มีการทำพิธีชาปนกิจศพไปแล้ว
แต่ว่ามันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
แม่เขาบอกว่าวันเผาศพคือเมื่อวานนะฮะ
เขาก็บอกว่าท้องฟ้ามันก็มีแดด
แต่จู่ก่อนเผามีลมพัดมาที่เมน
บอกว่าเขาจะไปสบายแล้วนะอะไรแบบนี้นะฮะ
ชาวบ้านแล้วก็แม่เขาเชื่อกันแบบนั้น

แล้วจะไม่ได้ไปขึ้นสวรรค์ตามความเชื่อของชาวบ้าน
นี่แม่ก็แบบพยายามแข็งใจนะ
เสียใจแค่ไหนก็ไม่ร้องไห้ครับ

วนรอบเมนสามรอบก่อนจะยกขึ้นไป

มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นเขาบอกว่า

แม่ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของออยที่มาสื่อสารว่า

อยจะไปสบายแล้วนะไม่อยากให้แม่เป็นห่วงอะไรประมาณนี้
แม่บอกแม่รับรู้แล้วกับสิ่งที่ออยพยายามมาสื่อสารนะครับ
ด้านเพื่อนของออยสมัยที่เรียนมต้นด้วยกัน
เมื่อวานก็ไปร่วมงานศพด้วยก็บอกว่า
รู้ไหมชีวิตออยน่าสงสารมาก
แล้วไปทำงานเป็นคนงานก่อสร้างช่วยพ่อกับแม่
ตั้งแต่รู้จักกับออยมาออยเป็นคนดีไม่เคยมีปัญหากับใคร
ช่วยเหลือเพื่อนและคนอื่นมาตลอด
นับตั้งแต่ที่ออยหายตัวไปนะแม่ของออยก็คอยไปถามไทย
ออยบ้างไหมติดต่อออยได้บ้างหรือเปล่า
ตัวเองก็พยายามติดต่อแต่ก็ไม่สามารถติดต่อเพื่อนได้
ตัวเองก็รู้สึกสงสารแม่ของออยนะ
แล้วก็จะช่วยแม่ของออยตามหาคนที่ทำร้ายออยฆ่าออยดำเนินคดีให้ได้ ก็เหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่พูดไว้ค่ะแต่ก็ ไม่ ไปพาดพิงถึงเขาเนอะไม่รู้ว่าเขาทำหรือไม่ทำเราไม่ได้อยู่ใน
ตุการณ์ในตอนนั้นก็ต้องรอให้ตำรวจ สอบสวนต่อไปหาคนร้ายตัวจริงให้ได้ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงทางนี้ จะช่วยเอง มาดูความคืบหน้าของคดีบ้างครับทางด้านของพันตำรวจเอกคงศักดิ์บุญสืบสุวรรณนะครับเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรหนองขามก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าตอนนี้สอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้อง